ใครที่ชอบอาหารญี่ปุ่นอาจจะรู้จักแล้วก็ชอบร้านอาหารโชนัน
เป็นร้านที่เปิดมานานกว่าเจ็ดปีแล้ว
เริ่มต้นลงทุนด้วยทุนเพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนบาทกว่าเท่านั้น
แต่ทุกวันนี้ค่ะสามารถสร้างรายได้เป็นร้อยล้านบาททีเดียว
ไปติดตามเคล็ดลับการประสบความสำเร็จได้นะคะ
เน้นเมนูที่รับประทานง่ายสั่งแล้วได้เร็ว
และราคาไม่แพงจนเกินไปค่ะ
อีกหนึ่งความพิเศษของเมนูข้าวหน้าเนื้อของที่ร้านนี้นะคะ

เพราะว่าที่นี่เขาใช้ไข่ดิบนำมาลวก
ทำให้ไข่เนี่ยมีรสชาตินุ่มลิ้นเหมือนกับทานเยลลี่ ซึ่งท็อปปิ้งไข่ออนเซนนี้นะคะก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดาลูกค้าร้านโชนันหลายคนทำให้มียอด
เจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นโชนันบอกว่า
มีความคิดเริ่มต้นทำธุรกิจค้าปลีก
กับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ที่ต้องการความรวดเร็ว
จึงมาเริ่มเปิดร้านอาหารโชนันสาขาแรก
ด้วยเงินทุนตั้งต้น หนึ่งล้านห้าแสนบาท
ผมไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจร้านอาหารมาก่อน
เราก็เลยมองทุกอย่างเนี่ยเป็นลักษณะของธุรกิจเป็นหลักนะครับ
แล้วสำคัญอย่างหนึ่งคือธุรกิจร้านอาหารเนี่ย
ถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่คนก็คิดว่าจะต้องมีเชฟอะไรใช่ไหมครับ
เราก็เลยมองว่าอยากจะทำธุรกิจร้านอาหาร
ที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถของเชฟ
เราก็สามารถขยายผลได้ในในระยะยาว

โชนันได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ทางการเมือง

กุลวัฒน์จึงตัดสินใจกลับมาเปิดสาขาใหม่อีกครั้ง
และเริ่มขยายสาขาไปตามศูนย์การค้าต่าง
จากนั้นจึงกู้สินเชื่อจากธนาคารกรุงเทพ
สร้างผลงานให้แก่ธุรกิจร้านอาหาร
เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นในการขอกู้สินเชื่อค่ะ

เราก็เริ่มมองการไกลแล้วว่า
ในการขยายธุรกิจเองเนี่ยคงใช้เงินส่วนตัวไม่ได้
เราก็เริ่มใช้เงิน จากธนาคารนะครับ

ด้วยบริษัทของเราเองนะครับ
ด้วยการเอาเงินเงินสดเราไปฝากแบงค์นะฮะ
เอาง่ายๆใช้เงินสดเป็นตัวค้ำประกัน

เชื่อว่าธุรกิจเรามันจะเติบโตต่อไปได้ในอนาคต

โชนันจึงต้องพยายามรักษามาตรฐานของอาหาร

รวมถึงปรับเปลี่ยนรูปแบบอาหาร

เช่นการเสริมเมนูใหม่เข้าไป
เพื่อให้ลูกค้ามีตัวเลือกในการรับประทานมากขึ้นค่ะ
เมนูที่เพิ่มเข้าไปคือเมนูจำพวกอาหารทานเล่น

ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคือไก่ทอด

และปรับเปลี่ยนรสชาตินานถึงหกเดือน
กว่าจะออกมาเป็นเมนูนี้ค่ะ

มาใช้บริการแล้วเนี่ยประทับใจ
แล้วก็มีความสุขกลับไปให้มากที่สุด
สำหรับความท้าทายในการทำธุรกิจนี้
กุลวัฒน์วางแผนจะขยายสาขา

โดยเริ่มต้นที่สหรัฐอเมริกา

ในการลงทุนเริ่มต้นทำธุรกิจร้านอาหาร

และโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจ

ไปฟังคำแนะนำจากอาจารย์ธีระกนกกาญจนรัตน์

การที่เราจะไปตลาดที่มันห่างไกลจากประเทศเรา
นะฮะ หรือไกลจากเอเชียออกไปเนี่ย

จากระยะทางที่ไกลขนาดนี้

แล้วก็การหา partner ที่ดีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก

คงไม่ใช่แค่เอาสินค้าเราไปขายอย่างเดียว
แต่เป็นเรื่องของเป็นหน้าเป็นตาให้แบรนด์ของเราด้วย

วันหนึ่ง ในวันนี้
หรือว่ามีการทำเมนูที่มีความคล้ายคลึงกันออกมาก็ได้นะครับ

คือการหาเมนูที่เป็นของเขาเอง
เป็นโชนันเมนูเป็น signature เมนูของเขา
ที่สามารถเจาะกลุ่มตลาดและตามเทรนด์ได้ดี

ต้องเป็นโชนันที่มากกว่าแค่การขายข้าวหน้าเนื้อสไตล์ญี่ปุ่น
ปัจจุบันร้านโชนันมีทั้งหมด สิบห้า สาขา

หัวใจสำคัญในการทำธุรกิจ
คือการตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างสม่ำเสมอ
สร้างความประทับใจเปรียบเสมือนเพื่อนคนหนึ่ง
ดังเช่นสโลแกน โชนันเพื่อนแท้เวลาหิวค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐ